หัวเลยว่านายกรัฐมนตรีปรี๊ดแตก
เพราะวันนี้นะคะสื่อมวลชนถามท่านนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับปัญหาในเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายนายตำรวจนะคะ
ท่านนายกรัฐมนตรีก็ตอบสื่อมวลชนอย่างมีอารมณ์เลยค่ะ

ก็ความบกพร่องเขามีอยู่
เขาไม่เคยมีการปรับย้ายตำรวจมากขนาดนี้

โธ่มันก็ผิดไปในชาติที่แล้วแล้ว

มีไหม ไปดูให้มันครบสิ วันนี้มันผิดมาก็ไปหา ว่ามันผิดตรงไหนยังไง
บัญชีมันตั้งแต่รัฐ ไอ้บัญชีเนี่ยมันทำมาตั้งเมื่อไหร่แล้ว
แล้วทุกครั้งเนี่ยมันจะมีการปรับมาทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น
มันถึงข้างบนมันก็ง่าย วันนี้มันทั้งหมดมันติดหมดทั้งหมด
เพราะคนนี้ก็จะปฏิรูปคนนี้จะแก้นี้แก้โน้น
มันก็มากองทั้งหมดขึ้นมาข้างบน แล้วมันจะทำในเวลาจำกัด
เสร็จหรือยังเสร็จหรือยังก็เอาดิเร่งกันเข้าไปเรื่อยๆ
ที่บอกว่าประชาชนพอใจผลงาน สอง ปีคสช.
เพราะว่าไม่ได้ทำให้อารมณ์ดีขึ้นค่ะแต่ถ้าหากประชาชนรับรู้ปัญหา
เหมือนอย่างที่ตัวเองรู้บอกได้เลยว่าจะหนาว
ท่านนายกบอกแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมถ้าอยากฟังเสียงสัมภาษณ์
นายกรัฐมนตรีเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ในแอปพลิเคชัน